ข่าวนี้ห้ามพลาด หนุ่มคลั่งสาวหมัดใส่ตำรวจกลางธนาคาร
เกิดอะไรขึ้นติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดี ครับ สวัสดีครับคุณสุภัสราสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะค่ะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาได้นะฮะผ่านช่องทางไลน์นะ
ใช่ค่ะทุกประเด็นข่าวที่เราจะนำเสนอหลังจากนี้ไป
และขอหยอดนิดนึงมีเรื่องราวตัวเลขด้วย
ติดตามกันแบบยาวเลยนะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องดูกันหน่อยฮะ
มันมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาไปร้องเรียนกับสื่อในโลกโซเชียลอย่างเพจดังนะครับ
เขาบอกว่าลูกหลานของเขาเนี่ยโดนคุณครูทำอนาจารย์ครับ
เมื่อกี้ครูพาน้องเราไปไหนอะเห็นมันร้องพักเดียวเลย
เมื่อกี้มันร้องพักเดียวเลย แล้วแล้วพาไปไหนอะ
เห็นไหมว่ากูจะทำอะไรมันเห็นว่าถอดเสื้อผ้าอะไรด้วย
พาไปโรงเรียนเข้าโรงเรียน
เปิดไฟแล้วทำไมต้องพาเด็กอะมันไม่ใช่หน้าที่ของครู
เราต้องถอดเสื้อผ้าเด็กด้วยเหรอพาเข้าห้องน้ำ
แล้วไปเปิดไฟนี่ทำไมต้องว่าเดี๋ยวไปเปิดด้วยอะ
หน้าที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเด็กนะนึกว่าเห็นดูเด็กที่ไหนได้
อุบาท ต้นก็เป็นคู่เราแต่ว่าตอนนี้คือพ่อจริงๆ เดี๋ยวลอยเอาขึ้นไปค่ากิ๊กตา
ลอยนึงนี่เบี้ยเด็กนี่เอารถไปตัดลอยนึง ไม่ต้องบอกใครไม่ต้องบอก
เด็กกินนุ่มพาเด็กไปแก้ผ้ามันไม่ใช่พาเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนคิดเล่ทุกคน
คลิปนี้ร้อนแรงเลยนะครับค่อยค่อยเล่าแล้วกันเนอะคือคลิปเนี้ย
ทางครอบครัวของเด็กผู้เสียหายครับเขาส่งไปร้องขอความเป็นธรรม
พร้อมทั้งให้ข้อมูลว่าในขณะที่คลิปเนี่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะครับ
ลูกสาวคนโตขี่รถมอเตอร์ไซค์พาน้องชายวัยสิบเอ็ดปีอยู่ชั้นปห้าครับ
พาไปหาคุณครูผู้ชายที่บ้านพักแห่งนี้เพื่อสักถามว่าได้กระทำอนาจารย์เด็ก
ตามที่เด็กบอกจริงหรือไม่ ในตอนนั้นครับครูผู้ถูกกล่าวหาครับ
เขาบอกว่ายังไม่ยอมรับนะโดยในวันเกิดเหตุมันเป็นวันเสาร์
เรื่องของเรื่องน่ะครูได้พาเด็กชายไปโรงเรียนแล้วอ้างว่าจะให้ช่วย
ไปปิดไฟหรือไปเปิดไฟอะไรสักอย่างนี่แหละแต่พอไปถึงโรงเรียน
กลับลวนลามครับจับเด็กนักเรียนเข้าห้องน้ำแล้วก็แก้ผ้า เอา
แล้วเด็กยืนยันนะว่าถูกจับที่อวัยวะเพศด้วยครับ
แล้วเด็กเขาเห็นท่าไม่ดีเขาเสียใจร้องไห้แล้วด้วย
แล้วก็บอกว่าจะกลับบ้านจะกลับบ้านตัวครูเองอะ
ก็พาเด็กไปส่งที่บ้านนะแล้วก็ให้เงินไปร้อยหนึ่ง
บอกเรื่องนี้อย่าไปบอกใครนะโอ้โหแต่พอเด็กกลับถึงบ้าน
เก็บอารมณ์ไม่ไหวหรอกเด็กเขาเสียใจอะร้องไห้แล้วก็ไปฟ้องพี่สาวครับ
เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ จากนั้นพ่อของเด็กค่ะ
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความที่สพเมืองสตูนแต่ทีเนี้ย
หลังจากเกิดเหตุผ่านมาแล้วสี่วันค่ะคดีมันเงียบ
คุณพ่อและครอบครัวกลัวสิกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยส่งเรื่องมาร้องเรียนต่อในเพจดังเนี่ย
ทีนี้ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อคุณครูในคลิปเนี่ยนะ
แต่ติดต่อไม่ได้ฮะทางตำรวจสพเมืองสตูนให้ข้อมูล
แค่ว่ามีการแจ้งความจริงแต่รายละเอียดต้องไปสอบถาม
กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงเท่านั้นอ้าวคุณครู
คุณครูเนี่ยถูกออกมาเป็นคลิปแบบนี้แล้ว
เราก็อยากเปิดพื้นที่ให้คุณครูได้ชี้แจงเช่นเดียวกันนะคะ

ส่วนเรื่องต่อไปนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงอย่าให้คลาดสายตาเลยนะ
เพราะน้องไปนั่งอยู่ที่กลางถนนค่ะ
ทับน้องทั้งซีกแบบนี้เลยตอนนี้น้องมีปัญหาเรื่องการเดิน

ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง
และสังเกตจุดแดงที่เราชี้ให้คุณผู้ชม

นี่คือเด็กน้อยคนนี้นะคะอายุขวบกว่า

เลี้ยวออกมาทับเด็กไปเลยอะ
และจะได้ยินเสียงกรี๊ดตามมา

ด้วยความตกใจเห็นลูกรถทับวิ่งออกมาอุ้มลูก

เนี่ยตอนเนี้ย มันเป็นตึกตึกอย่างนี้ด้วยนะ นั่นสิครับ
แล้วก็มีชาวบ้านคนอื่นพาตัวน้องส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เอาเกิดขึ้นตั้งเดือนกว่าแล้วนะสิบห้า

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่นะครับ
ยังจุดเกิดเหตุที่บริเวณหอพักตรงนี้
อยู่ภายในซอยเพชรเกษมเก้าสิบสามตำบลอ้อมน้อย
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ
ก็ได้พูดคุยกับนางสาวนภาพรโหมนานะครับ
อายุสามสิบแปดปีแม่ของเด็กผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละ
เธอก็เล่านะครับว่าขณะนั้นเธอกำลังขายของอยู่
ส่วนน้องที่บาดเจ็บชื่อว่าน้องข้าวหอมอายุเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งเดือนเอง
ลูกสาวครับเดินไปหาเพื่อนที่อยู่อีกฝั่ง

ซึ่งก็คาดว่ารองเท้าของลูกสาวน่าจะหลุด
ลูกก็เลยนั่งเล่นรองเท้าอยู่ที่บริเวณกลางถนนตรงนั้นนั่นแหละครับ
แล้วมันเป็นจังหวะที่รถของคู่กรณีเขาเลี้ยวเข้ามาพอดี
คาดว่าน่าจะไม่เห็นก็เลยทับลูกสาวไปแบบเต็มอย่างนี้
แล้วทับตรงซีกซ้ายตั้งแต่เท้าไปจนถึงศีรษะ
โอ้โหเขาบอกว่าไขสันหลังอักเสบเลยนะ
แล้วทำให้การเดินของลูกสาวเนี่ย
อาจจะไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใช้เวลาในการรักษา
เอางี้คู่กรณีเนี่ยเขาก็ดูแลนะ
เพราะว่าตัวแม่เขาเป็นคนบอกว่าก็มาดูแลอย่างดี

แต่ทีนี้ไม่มีปัญหาทำไมถึงต้องเอาคลิปนี้มาร้องสื่อดัง

เพราะว่าภายหลังจากที่ลูกสาวออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ไปแจ้งความค่ะที่สพกระทุ่มแบนวันที่สี่ธันวาคม
แต่เธอบอกว่าร้อยเวรพูดไม่ค่อยดี
สอบถามว่าทำไมมาแจ้งความวันนี้มันเกิดขึ้นตั้งเดือนกว่าแล้ว
แล้วก็ได้บอกว่าคู่กรณีเขามาแจ้งความแล้วไม่ต้องมาแจ้งความซ้ำอีก
ซึ่งไม่ยอมอธิบายให้เข้าใจ
แถมคำพูดคำจาคือด้วยความเป็นชาวบ้านนะนะพอขึ้นโรงพักถูกคุณตำรวจเอ็ดมาค่ะ
ก็เลยเอ๊ะทำไมพูดไม่ค่อยดีกับฉันนะ
เอางี้แต่เห็นบอกว่าคู่กรณีเขาไปแจ้งความไว้แล้วใช่ไหม

ก็เลยต้องลองไปถามดูครับนางสาวมินนามสมมุตินะครับ
เป็นคู่กรณีครับเธอบอกว่าเธอยอมรับก่อน
คือตอนที่เกิดเหตุเธอมองไม่เห็นน้องจริงไม่ได้ตั้งใจ
แต่หลังจากเกิดเหตุเธอเองก็ดูแลน้องเนี่ยคนที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นอย่างดี
เรื่องของค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ของใช้ต่าง
อีกทั้งยังไปเยี่ยมน้องตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลจนกลับมาที่บ้าน
ซึ่งเธอกับแม่ของน้องคนเจ็บก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ
แต่ที่เป็นข่าวก็คือตัวแม่ของน้องที่บาดเจ็บเนี่ย
เขามีปัญหากับตำรวจซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอ
เธอก็ทำหน้าที่ในทางฝ่ายของเธออย่างเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะทีนี้ประเด็นที่ว่าตำรวจไม่รับแจ้งความคุณแม่เนี่ย
อาจจะมาจากการที่สามีของเธอเป็นตำรวจอันนี้เป็นการตั้งคำถาม
ตอบแบบนี้นะคะนางสาวมินบอกว่ายืนยันมันไม่เป็นความจริงพี่
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนเนี้ย ไม่เคยบอกตำรวจสภกระทุ่มแบนเลยว่าสามีเนี่ย
เป็นใครเป็นตำรวจหรือไม่เป็นอะไรเธอไม่เคยบอกค่ะ
เอางี้ไปฟังทางฝั่งตำรวจบ้างอะเนาะทีมข่าวของเราก็ถามไปยังตำรวจสภกระทุ่มแบนนะครับ
จังหวัดสมุทรสาครนั่นแหละซึ่งทางตำรวจชี้แจงว่า
แม่ของคนเจ็บอาจจะเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันจึงทำให้เข้าใจผิด
เนื่องจากถ้ามีบันทึกประจำวันแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการสอบสวนหาคนผิด
จึงไม่จำเป็นต้องแจ้งความซ้ำซ้อนครับ
ทางตำรวจเองก็บอกไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรอให้คนเจ็บรักษาตัวให้หาย
ส่วนค่าเสียหายหรือค่าทำขวัญ
คุณตำรวจบอกว่าก็เป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายเขา
แล้วเขาก็ไม่ได้มีปัญหาผิดใจอะไรกัน
ไม่ได้มีใครหลบหนีอะไรเอาเขาคงคุยกันแหละค่ะ

แต่เรื่องนี้อันตรายจริงนะเด็กเนี่ยนะคะ
ครับอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชม
มีคนคนหนึ่งเขาเรียกแกรปคามา
จะไปอีกที่หนึ่ง
พอนั่งในรถกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทาง
เฮ้ยอยู่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

จอดจอดเลยจะคุยกับเมย์

พี่โทรแจ้งดิหนูถ่ายคลิปอยู่
พี่ทำไมอ่ะ

มันจะมีป้อมตำรวจค่ะ ตรงมาเลยค่ะเดี๋ยวมีป้อมตำรวจ ข้างหน้า

อะไรอะ
เดี๋ยวมันต้องตัดหน้าเรา เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้นะ พี่ไม่ต้องเปิดนะ พี่พี่ไม่ต้องเปิดนะพี่ มึง
พี่มีอะไรครับ ขอตังคุยเมย์นะครับ คุยกับเมย์นะครับ ฮะ
ไม่ใช่เมย์ค่ะ อันนี้เดียค่ะ ไม่มีเมย์ค่ะไม่มีเมย์ครับ
พี่เปิดให้หน่อย เปิดอะไรคะ ไม่มีคนชื่อเมย์ค่ะ
ผมไม่เห็นไง ก็ไม่เห็นอะ
เปิดเปิดหน้า พี่เดียวเปิดหน้า มีไหม เปิดไฟเปิดหน้าเลยไม่มีค่ะ ไม่มี อ๋อพี่ผมขอโทษที
รถพี่เป็นไรเปล่า อะไรครับ พอทีพี่ผมไม่ได้แกล้งผม
ผมหาแฟนผมจริง แล้วเมื่อกี้ทุบรถพี่เปล่า เปล่าครับ ผมเปิด
นี่ครับ จอดอะผมขอโทษนะพี่นะ อ้าวคุณผู้ชมแต่บอกไว้ก่อนนะเนี่ย
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงเลยนะภาพมันอาจจะมืดหน่อย
แต่ค่อยค่อยฟังผมเล่าไปแล้วกันเนอะคือเรื่องของเรื่องน่ะคลิปเนี้ยนะฮะ
ถูกโพสต์เอาไว้ในแฟนเพจเฟซบุ๊คนั่นแหละเป็นการตามหาคนที่ชื่อเมย์
แต่ลักษณะเหมือนคุกคามอะไรแบบเนี้ยครับคือเราก็ไปคุยกับเจ้าของคลิปก็คือคุณเดีย
เขาเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเธอและญาติรวมสี่คน
เรียกแกรปคาร์มาจากรีสอร์ทแห่งหนึ่งเพื่อไปร้านย่างเนยในย่านรังสิต
พอมาถึงปากซอยเจอวัยรุ่นคนนี้ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักยี่สิบ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เวฟสีน้ำเงินมาตีคู่แล้วก็เรียกให้จอดจอดจอดตะโกนเมเมเม
จะคุยกับแม่จะจะดูแม่จะดูแม่อ้าวไอ้คนขับแกรปคาร์เขาก็ตอนแรกไม่จอดนะ
แต่สุดท้ายต้องยอมจอดเพราะว่ามอไซค์มาดักไว้ข้างหน้าไงสุภาษา
ก็ต้องจอดล่ะค่ะ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วก็เคาะเรียกเมเม
จะดูเมจะดูเม โอ้เมไหนล่ะคนข้างในก็บอกเมไหน เมไหน
เมรัชนกเหรอเปิดทีวีดูสิเขาตีแบตแข่งอยู่จะบ้าแล้วคนละ
เม ก็ไม่รู้ไงว่าเมไหน ไม่รู้ว่าเมไหน อ้าว
คุยไปคุยมา เอานี้ก็ ต้องยอมยอมเปิดรถกระจกให้ได้ดูจริงๆว่าไม่มีเมย์อยู่ในนั้นแล้วรถมึงเป็นไรเปล่า
ใช่ค่ะซึ่งน้องเดียเนี่ยแล้วทุกคนในรถก็พยายามบอกไปแล้ว
อีกฝ่ายก็ไม่เชื่อถึงขั้นบอกเปิดไฟเปิดไฟ

พอยอมเปิดและเห็นว่าไม่มีคนชื่อเมย์จริง
โอ้โหคุณเหลืออะไรก็ต้องขอโทษสิคะ
แล้วบอกว่าพอดีผมตามหาแฟนแฟนผมชื่อเมย์
ออกไปจากบ้านตั้งแต่เย็นแล้ว

จอดรถอยู่หน้าเซเว่นนะคะ ครับ
เห็นรถพวกหนูออกมาจากซอยแล้วกำลังขี่ไป
มันก็เลยขี่ตามอะค่ะ อืม
ทีนี้เขาก็บอกว่ากูบอกให้มึง

มาดึงประตูอะค่ะฝั่งข้างหลังนะคะดึง
ดึงแรงมากดึงแบบจะให้ออกค่ะ ครับ

ค่ะสักพักหนึ่งแล้วทีนี้
ก็เริ่มถ่ายคลิปอะค่ะประมาณหนึ่งนาทีกว่า
แล้วหนูก็เลยโทรหาตำรวจค่ะหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วทีนี้หนึ่งเก้าหนึ่งรับแค่หกวิแล้วเขาก็ใส่ทิ้งเลย
ซึ่งก็งงมากค่ะแล้วก็

แล้วทางนั้นมืดมากกระชากประตูฝั่งคนขับอะค่ะ แล้วเขาก็บอก ครับ

เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่เปิดค่ะแล้วพี่คนขับ โอ้โห
คิดดูแล้วกันคนข้างในก็มีผู้หญิงอยู่อะ

แต่เรื่องนี้นะครับเหตุการณ์นี้สรุปแล้วก็ไม่ได้ไปแจ้งความอะไรนะครับ
แต่เรื่องของเรื่องผู้เสียหายเนี่ยเขามองว่า
เฮ้ยเอาไปโพสต์เอาไว้ดีกว่า
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์เตือนกันเตือนภัยกัน
แล้วเนี่ยถ้าไม่มั่นใจจริงก็อย่าไปทำอะไรอย่างนี้

ก็ไปโทรหากันให้ถูกให้ต้อง
ไล่ตามรถคันนั้นคันนี้บอกจะหาเม

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาจะไปเบิกเงินที่ธนาคาร

แบงค์ก็ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนก็ไม่มี

โมโหใหญ่เลยดูคลิปค่ะ

ธนาคารแห่งนี้อยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรี

แล้วมีตำรวจมาแล้วมาสองนายเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีพลเมืองดีมาพยายามพูดคุย
แล้วก็เอาตัวเขาออกไปธนาคาร

แล้วเข้าไปต่อยตำรวจทั้งสองนาย

ใช่สรุปสุดท้ายตำรวจก็ต้องนำตัวเข้าไป
สพแสนศุกร์นะคะทราบ ชื่อนี่ นี่โดนแล้วโดนแล้ว ตำรวจ โอ้โห หมวก นี่ นี่ นี่นี่ โอ้ โห
เอาทราบชื่อต่อมาเขาชื่อนนท์ค่ะ
อายุสามสิบปีนะ เอาไปดูกันหน่อยนายนนท์โวยวายจนคุ้มคลั่ง
คือทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเล่าว่านายนนท์เนี่ยมาขอเบิกเงินหนึ่งหมื่นบาท

ก็เบิกสิ แต่เรื่องของเรื่องอย่างที่คุณสุภัสราบอก
สมุดธนาคารไม่มี บุ๊กแบงค์อะไม่เป็นไรไม่มีบุ๊กแบงค์ จ้ะ
เอ้างั้นขอบัตรประชาชนหน่อยเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
ก็ไม่มีสรุปคุณไม่มีอะไรสักอย่าง
แต่คุณเข้าไปที่ธนาคารคุณจะไปเบิกเงิน
บ้าเหรอไม่ได้ ไม่ได้ตรงคุณต้องมีหลักฐาน
ใช่ไหมเล่าทีนี้นายนนท์เนี่ยแกไม่ยอม
แกโกรธแล้วก็ฉุนเฉียวด่า พนักงาน
แล้วยังบอกอีกว่าถ้าเบิกไม่ได้เดี๋ยวจะพาพวกมาปล้น
จากที่ตอนแรกว่าเออเขาจะช่วยดีนะให้ได้เบิกเงินไป
กลายเป็นคุณจะเข้าคงเข้าคุกเข้าตารางแล้วต้องเสียตังค์ด้วยนะ
สุดท้ายครับตำรวจต้องมาระงับเหตุ
แล้วก็เนี่ยนายนนท์ก็ยังไปทำร้ายตำรวจอีก
งานเข้าจังเลยล่ะบอกเลยล่ะแบบนี้ฮะ
ค่ะพอนำตัวในนนท์ไปที่ห้องขังที่โรงพัก
ตำรวจซ้อมตำรวจซ้อม เอาไปลองฟังหน่อยฮะ
ตอนนี้ผมชาไปครึ่งตัวแล้วพี่ ผมชาไปครึ่งตัวครึ่งขวาผมชาไปแล้วครึ่งซ้ายตอนนี้เริ่ม
เอาเราตรวจสอบเบื้องต้นไปแบบนี้เกี่ยวกับการที่ในนนตะโกนออกมา
ว่าเขาชาไปครึ่งซีกแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าถูกซ้อมถูกไฟช็อ
แต่ที่บาดเจ็บเนี่ยไม่ใช่นายนนท
แต่เป็นตำรวจนั่นแหละที่ถูกต่อยไปที่ธนาคารสองนายอะค่ะ
และในเวลาต่อมาแม่ของนายนนท์เนี่ยได้มาพบตำรวจ
แล้วก็ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าแม่แม่คือลูกชายของดิฉันน่ะ
ป่วยเป็นโรคจิตเวทอยู่ระหว่างการรักษาทางตำรวจก็เลยขอให้สอบสวนก่อนนะคะ
ว่าถ้านายนนท์ป่วยจริงหลังจากนี้ต้องส่งตัวไปรักษานะคะ
คือเรื่องของเรื่องนะทำร้ายเจ้าพนักงานในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
มันเป็นคดีใหญ่นะครับผมบอกให้จริง
แล้วเขาตัวเขาเองเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ที่มีอาการทางจิตเวท
ครอบครัวจะต้องดูแลเป็นอย่างดี เออจริง จริง ดูแล้วก็เห็นใจนะ
ค่ะ ก็เห็นใจหมดแหละทั้งตำรวจทั้งตัวคุณนนท์เองแล้วก็ญาติด้วยนะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปใครเป็นแฟนคลับ
แม่น้ำหนึ่ง พลาดไม่ได้ คุณชอบตรงไหนอะไรยังไง ไปยกมือ ไป
ไม่วงอย่างเดียว เอาเดี๋ยวมาวงกันต่อแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว หนึ่งช่อ
ใครก็ตั้งความหวังเอาไว้เอ้ยนี่คุณทำอะไรโอ้จะสะบัดแล้วจะสะบัดแล้ว
โอ้โหเอางี้สุภาษาราคุณกำลังจะ อะไรที่ชอบเดี๋ยวฉันจะวงแล้ว
ฉันจะวงแล้ว งั้นไปดูพร้อมกันคุณชอบแบบไหนของแม่น้ำหนึ่ง
คุณไปวงเลยครับ รอบที่แล้วได้เลขธูปปู่ที่จุดเองเข้าสามตัวบนปังมากค่ะหูสาธุค่ะ
อ่านี่ครับแม่น้ำหนึ่งครับสำนักเต็งหนึ่งด้วยนะเขามีสำนักนะ
มีสำนักแล้วตอนเนี้ย เออเขาไลฟ์สดทักทายแฟนคลับ
กำลังนั่งรถเข้ามาทำธุระในกรุงเทพแล้วเธอก็บอกบอกถึงตัวเลขกันแหละ
บอกถึงไอ้เลขที่ใช่ไอ้เลขที่ชอบ
เธอบอกว่าใครชอบเลขอันไหนให้เอาปากกามาวง

ใครที่รอรออะไร
รอเลขทูปปูของเธอน่ะ
เธอบอกให้รอเลยวันนี้แหละ

น่นอนแต่ตอนไหนไม่รู้เดี๋ยวรอเธอไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่เธอบอกอีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับในการเสริมดวง
มันเป็นเสื้อที่ทำให้เราเนี่ยเสริมดวงเสริมโชคลาภ

หนูมั่นใจนะงวดงวดที่จะถึงเนี่ย
หนึ่งมั่นใจว่ามีสอง หนึ่งชอบสองสามหนึ่งชอบสองศูนย์หนึ่งชอบสอง

ชอบสองสามสองศูนย์สองเก้าชอบสามตัวเนี้ย
สีมงคลเหรอ สีมงคลสีชมพู

มงคลสีชมพู

ส่วนอะไรที่เธอให้ไปเธอย้ำแบบนี้ว่าเป็นตัวเลขที่เธอชอบ
ไม่ได้บอกว่ามันจะออกสักหน่อย
ใครชอบอะไรก็ว่ากันไปดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
รวมไปถึงต้องใช้ปากกาในการ

มาดูเรื่องราวความน่ารักของเด็กกันบ้างนะครับ
ติดตามในช่วงของสบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก ตอนเด็กๆกันเนาะอยากได้อะไรคุณพ่อ

คนนี้ครับ ค่ะ ไอ้หนู

ได้แล้ว ไอแพดของหนูได้แล้วได้แล้ว
เก่งอะไอ้นี่ผมขอชื่นชมจริงนะครับ

จริงมันไม่ใช่ห้าร้อยบาทนะคะ

ผมว่านะการที่เราเก็บเงินซื้อเองเนี่ย

ก็บอกให้ผมบอกว่าเอออยากได้อะไรก็ซื้อเอง

ผมน่ะเก็บเงินซื้อกินเองตลอดเลย

เออ ไม่ไม่เคยรู้แต่มารู้วันนี้แล้วแหละ ที่ที่ไปซื้อกิน เอาแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
เอาทีนี้ไปดูเรื่องวุ่นๆของหนูน้อยคนนี้เขาบอกว่ารองเท้าก็หายรองเท้าหนูอยู่ไหนไปช่วย

แม่บอกให้นอนกลางวัน หารองเท้าอีก

เจอ ไปนอนก่อนไหมลูก เผื่อจะหารองเท้าเจอ รองเท้าไปไหน รองเท้าไปไหน หนักแล้ว เออ โอ้ยเหมือนคุณแม่ว่าแหละหนักแล้ว ไหนรองเท้า ใช่
เอางี้ไปนอนกลางวันก่อนเผื่อตื่นมาจะนึกออก
การนอนกลางวันจะทำให้เรด้าการหารองเท้ามันดีขึ้นนะลูกนะ
น่ารักนะคะเอาป่านนี้หาเจอหรือยังนะ
เอาส่วนคลิปนี้นะคะเขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ย

ถ้าอยู่ประเทศไทยหรือแถวภาคอีสาน
หน้าฮานเจอกันนะลูกถ้าเต้นอย่างนี้

งั้นชมน้องเขาเป็นภาษาอีสานหน่อย

เจ้าคือเต้นตาฮักแท้ พอแล้ว

ผัวเมียคู่นี้วิทย์ปะทะกันแล้วครับ

นี่ครับดูสิครับ
สรุปแล้วเขาปะทะกันเรื่องอะไร
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน

กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
คุณสามีจะบอกเลิกภรรยา
เรื่องใหญ่นะเออสรุปแล้วภรรยาว่ายังไง

เป็นไงชัดเจนไหมอยากจะเลิกกับฉันฝันไปเถอะ
แล้วลักษณะคือโผล่หน้าออกมาตอบด้วยนะ ฝันไปนอนก่อนไหมไปนอนก่อนไหม เออ
นี่ไงเขาเรียกว่าคู่แท้
หมดเวลาของเราแล้วนะครับในวันนี้ติดตามกันด้วยกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ

โปรดติดตามตอนต่อไป